จากทีมชาติไทยชุดปรีโอลิมปิกนะคะไปต่อกันที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันบ้างค่ะ
ซึ่งการปรับแพ้ครั้งนี้นะคะก็ทำให้โอกาสผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียของนักเตะทีมชาติไทยเปิดกว้างมากขึ้นค่ะ
หลังจากรัฐบาลเข้ามาแทรกแสงการทำงานของสมาคมฟุตบอล
ใกล้ที่จะผ่านเข้าสู่รอบสิบสองทีมสุดท้าย
แม้เกมที่เหลืออีกหนึ่งเกมจะแพ้อีรักษ์ก็ตามค่ะ
เนื่องจากว่าสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้นะคะ
แต่ว่ามีคะแนนมากกว่าสามกลุ่มไปแล้ว
เหลือลุ้นให้มีคะแนนเหนือกว่าอีกเพียงแค่กลุ่มเดียวเท่านั้นค่ะ